ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับช่วงเกิดเหตุไว้ได้ชัดเจนเหลือเกินคือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่มีเพื่อนร่วมงานด้วย เพื่อนร่วมงานเขาเพิ่งพ้นโทษออกจากคุกมานะคดีข้อหาฆ่าคนตาย เขามาขอดูพระอ่าเขาก็เอาพระให้ดูเขาถามว่าพระเหนียค่ะ อืม วไหมขอลองหน่อย
ล้วงกระเป๋าอยู่เห็นไหม
คือมาขอบอกขอลองหน่อยได้ไหมคือ
คือทางผู้ตายเองก็คงไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ทางผู้ตายก็ไม่ได้พูดอะไรที่ดูเป็นการที่จะ
ยียวนหรือหาเรื่องหรืออะไรเลยนะ

วิ่งไล่ตามไปแทงเขาอีกนะฮะ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ

เขามีโต๊ะที่กำลังนั่งล้อมวงสังสรรค์กันอยู่
คือถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
จะเห็นว่าเขาก็นั่งล้อมวงสังสรรค์กันอยู่
ที่คนก่อเหตุเนี่ยจะข้ามถนนมาจากฝั่งนู้น
แล้วก็เดินเข้ามาหานะฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอัตภพลณนครนะครับ
อายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ

ซึ่งไปปัสสาวะกับผู้ตายนั่นแหละ
แล้วผู้ตายก็เดินกลับเข้ามาก่อน
สักพักหนึ่งคนก่อเหตุเนี่ยจะเดินตามมาแล้วก็มาคุยกันเรื่องพระ

นายอัธพลนานครนะครับอายุสี่สิบสี่ปีนะครับที่เสียชีวิต
คนก่อเหตุชื่อนายวิทูลโอชาผลอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะฮะ
มาขอดูพระที่ห้อยคออยู่แล้วบอกอยากจะขอลองความขลังหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
หน้าบ้านพักในชุมชนตลาดคลองเตยซอยแปด
ตรงข้ามสนามฟุตบอลท่าเรือ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ไปคุยกับกู้ภัยที่ไปช่วยผู้ตายนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขากำลังเดินทางกลับเข้าบ้านพอดี
มาถึงสนามฟุตบอลท่าเรือเนี่ย
เจอนายอัธพล นั่งอยู่กลางถนนโบกรถขอความช่วยเหลือ
ก็ขับเข้าไปดูใกล้ใกล้ พอลงไปดูเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงอยู่นะฮะ
แล้วคนเจ็บร้องขอให้พาไปส่งโรงพยาบาล
เขาก็รีบช่วยเหลือนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
พี่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลมาให้
จังหวะนั้นเขาหันมาปุ๊บเขาก็กระโดดขึ้นหลังรถเลยรถ
กระโดดขึ้นคล่อมท้ายรถผมเลยก็กอดผมแน่นเลย
จังหวะนั้นก็เลือดพุ่งเยอะพี่อะไรยังไง
พี่พาผมไปโรงพยาบาลก่อนพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยผมถูกแทงผมถูกแทง

แต่ที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยแล้วก็จังหวะช่วงวิ่งด้วยฮะ
เลือดก็คงจะแบบ สูบฉีดอะไรออกมาแล้วก็เลือดคงไหลเยอะนะฮะ
ท่านผู้ชมครับศพของคุณอัธพลเนี่ย

ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดท่าพระนะครับ
เราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะฮะ
เธอบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ นั่งสังสรรค์กันอยู่
ในวงที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันทั้งนั้น
ตัวคนก่อเหตุชื่อนายวิทูลเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานได้สองเดือนนะฮะ
เขาเคยติดคุกนะเพิ่งพ้นโทษออกมา
ติดคุกเนี่ยคดีคือฆ่าคนตาย
ภรรยาผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีเดินไปปัสสาวะ
แล้วนายวิทูลก็เดินตามไป
แล้วสามีก็เดินกลับมาที่วงสังสรรค์
ก่อนที่นายวิทูลจะเดินตามกลับมา
แล้วมาถามเรื่องห้อยพระอะไร
สามีก็เอาพระออกมาให้ดู
เธอบอกเนี่ยก็ได้ยินอยู่นายวิทูลเนี่ยถามสามีว่าหนังเหนียวไหม

ซึ่งสามียังหัวเราะอยู่เลย
เพราะคิดว่าคงจะพูดเล่นไม่คิดว่าจะแทงจริง
ก่อนที่นายวิทูลเนี่ยจะล้วงมีดออกมาจากกระเป๋า

แล้วยังวิ่งตามไปแทงซ้ำอีกทีนึง

ตอนนั้นทุกคนในวงเนี่ยตกใจมาก
เพราะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คุยเล่นเฉยค่ะเหมือนทุกครั้งที่คุยกัน

เขาก็ชักมีดออกมาแทงทีหนึ่งก่อน

ใช่ค่ะล้มเขาหงายหลังล้มลงไป
พอล้มลงไปเขาก็วิ่งวิ่งไปแทงซ้ำอีก

นายวิทูลหลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนพระของคุณอัธพลที่นายวิทูลเข้ามาขอดูแล้วมาขอลองพระเนี่ย
ที่สวมอยู่ที่สร้อยที่คอเนี่ยนะฮะ
พระพุทธชินราชนะครับรุ่นอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ
ราคาเช่าตามท้องตลาดเช่าบูชาก็แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ
อีกองค์คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ราคาเช่าบูชาตอนนี้ก็หนึ่งแสนขึ้นไปนะฮะ

ตามข้อมูลนะครับมีข้อมูลว่าหนีกลับไปอยู่ที่ห้องเช่า
ในซอยชุมชนพัฒนาใหม่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
พอกลับไปห้องเช่าแล้วขนข้าวขนของหนีเลยนะฮะ
พาเมียหนีไปด้วยเจ้าของห้องเช่าบอกว่า
นายวิทูลกับภรรยาเพิ่งมาเช่าอยู่ไม่ถึงเดือน
คือที่มาขนของย้ายหนีไปเนี่ยหนีแบบไม่คืนกุญแจด้วยนะ
คืออยู่ดีก็หนีหายไปเลย
ตอนนี้ตำรวจสอนอท่าเรือขออนุมัติศาลออกหมายจับนายวิทูลแล้วนะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ล่าสุดมีญาติประสานมายังตำรวจ
บอกว่าเดี๋ยวนายวิทูลเนี่ย เขาจะมามอบตัวภายในหนึ่งถึงสองวันนี้
มีอย่างนี้ด้วย แต่ว่าสารอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะ ค่ะ